ชัญญาอดีตคู่กรณีดิวอริสรา รำคาญชาวเน็ตโยงดราม่าย้ำชัด
ยังไม่ชอบอยู่แต่ขอไม่ยุ่งเกี่ยวถึงขั้นทนรำคาญไม่ไหว
หลังจากถูกชาวเน็ตโยงไปเอี่ยวดราม่าของเบลกับดิวนะคะ
สำหรับชัญญาธรรมดะอดีตคู่กรณีของสาวดิวอริสรา
ขอโพสต์ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายเพราะเริ่มรำคาญแล้ว
จะไม่ย่อชื่อด้วยอยากชัดเจนค่ะ

คุณต้องหยุดในการที่คุณจะเปิดโทรศัพท์เวลาที่ทำรายการสดนะ
คุณไปดูข้อมูลแต่คุณอย่ามาเปิดคลิปอะไรอย่างนี้มันไม่ได้นะ

อ๋อหนุ่มชั่วสุดเธอน่ะเริ่มชั่วสุด

ผมเนี่ยเปิดนะไม่เคยเปิดไอ้ไอ้ตรงเสียงเสียง

นี่คือเขาบอกว่าเขาอยากชัดเจนมาก
ช่วงนี้เนี่ยชันโดนเอาชื่อมายง

นี่เราต้องมีสมาธิมากเลย

เขาบอกว่าเขาต้องตามโพสต์ในคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับดิวเยอะมาก
ขอร้องให้เลิกนะคะมันผ่านมานานมากแล้ว
เขาว่ายังไงคุณหนุ่มฮะข่าวนี้มันเป็นยังไงฮะ

ฉันอยากจะรู้ให้คุณช่วยสรุปข่าวให้ฟังหน่อยน้องเมย์

ถ้าจะให้พี่หนุ่มสรุปอะเดี๋ยวได้ประเด็นใหม่

เพราะเขาบอกว่าฉันพูดในทุกวันในห้องคลับเฮาวส์
ก็ขอความร่วมมือทุกคนว่าอย่ายกเรื่องนี้ขึ้นมา
ฉันไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาอีก
ไม่ว่าทางไหนก็ตามขอนะคะขอร้องทุกคนด้วยค่ะ
ส่วนดิวเนี่ยไม่ต้องส่งมาขอบคุณอะไรเรา

แต่เราคำไหนคำนั้นต่างคนต่างอยู่
ไม่ว่าจะเธอจะไปทำอะไรใครหรือใครจะไปทำอะไรเธอ
มันไม่เกี่ยวกับเราจบแยกโอเคนะ

ก็คือเขาบอกว่าปุ้ยกับน้องเบลนั่นแหละ
คือเหมือนเหมือนประมาณว่ามันจะมีข้อความแชท
เบลเขาออกมาก่อนหน้านี้ถูกไหมคะ

ตกที่ปุ้ยมันไปตกที่ปุ้ย

มันเป็นเพราะว่าเขาแบบว่าอยากยุ่งเรื่องชาวบ้านอะ

แต่ว่าตัวเขาเองเหมือนเขาส่งหาเพื่อน
แล้วตัวเองก็คงแบบลืมตัวดันแบบไปแชร์
ไปแบบว่าส่งไปหาเบลอะไรประมาณอย่างนี้ส่งผิด
กลุ่มเพื่อนเที่ยวกันนะเธอ ส่งผิดว่างั้นเถอะก็เลยส่งไปหาเบลแต่ส่งไป

ส่งไปหาเบลแล้วเบลก็เลยเอามาลง
คือเขาไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเอาเบลเอามาลงหรืออะไร

ว่าไอ้คนที่มีแบบไอ้ฟอลโลเท่านี้คือใคร
หรืออะไรประมาณอย่างนี้กักตัวกันหรือยังเธอ

กักแล้ว ดิวกักอยู่แล้วดิวไปตรวจแล้วไม่เจอ ดิวกักอยู่แล้ว

คงเป็นเพื่อนเที่ยวกันนั่นแหละคงเมื่อก่อนคงเป็นแก๊งเที่ยวกันอย่างนี้
เขาไปเสียกันยังไงเขาไปเจอกันที่ไหนเอ้าเขาก็ไปตามผับตามบาน
เขาก็เป็นแบบว่าเขามีสมาคมของเขา คือของปุ้มปุ้ยอะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดิว

เหมือนประมาณว่าดิวเนี่ยเขาเคยแบบไปรู้จักกับกวิน
อะไรประมาณอย่างนั้นคนก็เลยไปโยงว่า
มันเป็นปุ้มปุ้ยหรือเปล่าที่เธอเนี่ยเป็นคนมาเขียนว่า
เขาก็บอกว่าตัวเขานั่นแหละแต่คือเอาง่ายเขา
ส่งผิด ไม่ได้ตั้งใจ อืม